ส่วนเรื่องนี้แหมเรื่องนี้ต้องแสดงความยินดี
กับคุณผู้ชมที่เขาโพสต์คลิปนี้
เขาบอกว่าเขาโชคดีมากเลยเขามีเพื่อนบ้านที่ดีค่ะ
เอาดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเขาโชคดีจริง
เนี่ยค่ะคือที่หน้าบ้านเขานี่เป็นพัสดุมาส่ง
มีสุนัขด้วยนะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ
ตอนนั้นฝนมันตก ฝนมันตก
แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยคือคุณป้าข้างบ้านค่ะคุณบุ๊ค
มาทำอะไรให้เนี่ย คุณป้าข้างบ้านเอาร่มมากางให้
กลัวว่าพัสดุเนี่ยจะเปียก
โอ้โห น่ารักมาก นี่ โอ้น่ารักจริงๆอะ
อย่างนี้ rare item นะคะ จริง เออจริง
คือในในรายการเราจะมีข่าวเรื่องแบบ
คนมีปัญหากับเพื่อนบ้าน แต่อันนี้คือ ครับ
ผู้ชายคนนี้เขาโพสต์เขาบอกเขารู้สึกโชคดีมากจริง
ที่มีเพื่อนบ้านเป็นคุณป้าท่านนี้นะคะ
อยู่บ้านข้างอายุประมาณหกสิบปี
เอาร่มนะคะมากางให้กับกล่องพัสดุที่อยู่หน้าบ้านเขา
คุณโจ้ค่ะคุณโจ้เล่าให้ฟัง
บอกเมื่อวานเนี้ยค่ะมีพัสดุเป็นทรายแมวสิบลิตรสองถุงมาส่งที่บ้านตอนนั้นไม่มีใครอยู่เขาก็เลยบอกเอาวางไว้หน้าบ้านแล้วกันแล้วฝนมัน
ดุเปียกเพราะไม่รู้ข้างในเป็นอะไรตอนแรกเขาบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดเห็นพยายามจะยกอะค่ะ

สุดท้ายคุณป้าเอาร่มมากลางไว้ให้แบบนี้

คุณโจ้บอกว่าแหม่มันทำให้ตัวเขาเองใจฟูค่ะ

แล้วที่ผ่านมาคุณป้าก็แวะเวียนเอากับข้าวกับปลามาให้ที่บ้านตลอด

นี่ค่ะก็เป็นภาพดีนะคะของสังคมทุกวันนี้นะคะ